ไปดูความคืบหน้าคดีที่พบศพหนุ่มชาวจีนนะคะ

แล้วก็เอาไปทิ้งที่แม่น้ำปิงที่จังหวัดกำแพงเพชร
อย่างที่ตอนแรกพูดคุยกันว่าจริงแล้วเนี่ย

เขาเดินทางมากับเพื่อนผู้หญิงอีกคนนึง
ซึ่งตอนนี้ยังตามหาตัวเพื่อนผู้หญิงไม่เจอ
ก็เป็นกังวลว่าจะมีศพมากกว่าหนึ่งหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่กระเป๋ามาทิ้งเนี่ยเหมือนจะมีสองใบ

ปรากฏว่าเขาไม่ได้มากับเพื่อนผู้หญิงแค่สองคนนะคะ

ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปเที่ยว
ที่ตำรวจแกะรอยไปเจอบริษัทที่ให้เช่ารถ
แล้วก็เป็นรถคันที่ขับเอากระเป๋าเดินทางมาทิ้งนี่แหละ
ให้ข้อมูลผู้ตายก่อนแล้วกันนะคะ
ผู้ตายเนี่ยยืนยันแล้วว่าเป็นชายชาวจีนชื่อในหวางจาน

เดินทางมาพร้อมกับเพื่อนสาวที่ชื่อซูบิงวัยยี่สิบเก้าปี
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเขาไม่ได้มากันแค่สองคน
กับเพื่อนชาวจีนประมาณสักสิบคนได้
แล้วค่อยแยกย้ายกันหลังถึงที่ประเทศไทย
ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะคะว่า
ตำรวจมีความคืบหน้ากับคดีนี้
สอบสวนคนขับรถแล้วเป็นชาวจีนค่ะก็เลยน่าจะพอรู้เบื้องต้นว่ารถคันดังกล่าวเนี่ย
ถูกขับเข้ามาในพื้นที่ที่เกิดเหตุจริงและระหว่างทางมีการแวะเพื่อโยนกระเป๋าลงแม่น้ำปิง
กระเป๋าที่โยนลงไปมีสองใบจริงๆค่ะ คนขับรถเขาบอกว่าผมมีหน้าที่ขับรถ
ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้รู้ว่ามีอะไรผิดปกติหรืออะไรยังไง
แต่ก็เห็นแหละว่าเนี่ยเขาเอากระเป๋ามาโยนลงแม่น้ำสองใบ
คดีนี้ก็เลยกลายเป็นที่สนใจขึ้นมาทันทีนะคะเพราะว่ายังไม่เจอตัวผู้หญิงที่เดินทางมาพร้อมกับนายหวังจานผู้ตาย
แล้วเขาบอกว่า นายจุนหวาง ขออภัยนายหวางจานเนี่ยแหละค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ยังหาผู้หญิงไม่เจอยังติดต่อไม่ได้นะคะแล้วก็ยังไม่แน่ใจด้วยว่าผู้หญิงจะอยู่ในกระเป๋าอีกใบที่ถูกทิ้งลงมาหรือเปล่า
แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลด้วยว่ารถที่ขับมาทิ้งกระเป๋าลงแม่น้ำเนี่ยมีคนอยู่ในรถกี่คน
แต่เรื่องนี้พลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกลงมาร่วมประชุมกับคดีนี้แล้วแล้วก็เดินทางเข้าพื้นที่กำแพงเพชรอยู่
ตำรวจยังคงออกหาหลักฐานเพิ่มเติมทั้งในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็พื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากด้วยนะคะ
มีแผนการค้นหาใช้ทั้งตำรวจแล้วก็หน่วยกู้ภัยกำแพงเพชรสว่างธรรมสถานนำเรือท้องแบนล่องไปตามพื้นที่บริเวณที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญ
แล้วก็มีชุดประดาน้ำลงงมใต้น้ำด้วย
จากวันที่พบกระเป๋าเดินทางที่มีศพยัดอยู่ข้างในจนถึงวันนี้ก็สามวันแล้วนะคะ
ตำรวจก็ยังคงติดตามสืบสวนเบาะแสจนมีความคืบหน้าในคดีนี้มากขึ้น
แต่ก็ยังไม่สามารถระบุถึงมูลเหตุจูงใจที่ชายชาวจีนคนนี้ถูกสังหารได้
ขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ใกล้จุดเกิดเหตุก็มีการนำทูบสิบหกดอกนำหมักพลูแล้วก็บุหรี่
มาไหว้อธิษฐานขอพรพระแม่คงคาแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยโดนบันดาลให้เจ้าหน้าที่พบกระเป๋าอีกหนึ่งใบโดยเร็ว
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านในพื้นที่รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็หวาดกลัวมากแล้วก็สงสารผู้ตายด้วยที่ต้องมาตายต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้นะคะ คนต่างถิ่นเนาะ มาที่มาเสียชีวิตบ้านเราก็อยากให้เจ้าหน้าที่หรือพนักงานเนาะทั้งหลายก็ให้เจอไง ป้าก็เอากำลังใจช่วยเต็มที่อะเพราะคนบ้านท่าแม่แดงใต้ของเราเนี่ยก็เป็นห่วงไง เป็นห่วงแล้วก็ ภาวนาเนาะ อธิษฐานบนได้บนไง นั่นแหละ พยายามให้แม่คงคาเจ้าที่ ครับ ครับ ครับ ครับ ครับอืม
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเป็นภาพกล้องวงจรปิดบริเวณก่อนขึ้นสะพานจุดทิ้งศพนะคะ
เราก็จะเห็นรถโตโยต้าเอาผาดขับผ่านตรงกับที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังเลยว่า เห็นรถคันนี้ขับขึ้นไปบนสะพาน แล้วก็มีผู้ชายสามคนโยนกระเป๋าลงน้ำสองใบ